คือก็เข้าใจว่าน่าจะเป็นการรอผลการตรวจโควิด สิบเก้า
แต่ที่คุณผู้ชมเห็นหน้าจอแจ้งผลโควิดสิบเก้าบวกตรงนี้ค่ะ
คือล่าสุดที่เธอโพสต์ตอนประมาณ สิบเอ็ด โมง
สรุปแล้วคุณลีเดียก็ติดโควิด สิบเก้า เหมือนกับสามีคุณแมทธิวนะคะ
ซึ่งเธอก็โพสต์ว่าผลเป็นบวก
ดังนั้นเธอก็อธิบายรายละเอียดต่าง
แล้วก็พูดถึงวิธีคิดรวมถึงวิธีการป้องกันตัวเอง
คือเธอบอกนะคะว่าสิ่งสำคัญคือต้องตั้งสติให้ดีที่สุด

แล้วตัวเธอก็รับมือแล้วก็สู้ต่อไป
แต่สำหรับตัวเธอสิ่งที่ยากที่สุด
ก็คือการร่ำลาครอบครัวและลูก
ต้องให้ลูกทั้งสองคนอยู่โดยที่ไม่มีทั้งพ่อและแม่

เธอก็บอกว่าจริงแล้วถ้าการเป็นสามีภรรยากัน

ส่วนดีแลนด์ผลคือไม่ติดนะฮะ
แล้วก็เดมี่ไม่ได้เอาไปตรวจด้วย
เพราะว่าเดมี่เป็นลูกน้อย

ใช่ค่ะคือเธอบอกว่ากลัวว่าจะได้ไปรับเชื้อข้างนอก
ซึ่งตอนนี้เธอก็บอกว่าลูกของเธอทั้งสองคน
อาการปกติร่าเริงแข็งแรงดี

แล้วก็ค่ายมวยผลเป็นลบ
ใช่ค่ะ แต่เธอก็บอกว่าข้อแนะนำ
ต่อให้ผลเป็นลบก็ยังต้องเฝ้าดูอาการ

ดังนั้นสิ่งที่ควรปฏิบัติคือ
คิดซะว่าทุกคนเป็นภาหะของโรคนี้ได้
แล้วก็ต้องป้องกันให้มากที่สุดนะคะ

ทีนี้ทีมบันเทิงไทยรัฐของเราก็ได้โทรศัพท์
สอบถามผู้จัดการส่วนตัวของคุณลีเดีย

ถามถึงผลตรวจของลูกก็เป็นอย่างที่คุณลีเดียโพสต์นะคะ

รายชื่อของคุณลิเดียยังไม่อยู่ในลิสต์ของกระทรวงนะฮะ
แล้วก็รายชื่อผู้ป่วยที่เพชรบูรณ์นะฮะ

กรมสวัสดิการทหารบกยังไม่อยู่ในลิสต์
แล้วก็ตอนนี้พวกนายกไก่อบจฉะเชิงเซา

แล้วก็เซียนมวยต่างร้อยเอกธรรมนัฐอะไรเนี่ย
เขาไปตรวจร่างกายกันอยู่ที่อาจจะเกี่ยวพันธุ์อยู่อย่างนี้นะฮะ
ลงความชัดเจนอย่างไรตอนบ่ายสามโมง
วันนี้คงมีอะไรที่สรุปเยอะถึงไปแถลงกันบ่ายนะฮะ